ยังมันอยู่ใช่ ไหม ติดตามฝาผนัง ครับ ฮะ เหมือนจิ้งจกวะ เออสักพัก ล่วงลงมา อามาถึงช่วงที่สองของรายการตลอดข่าวนะคะในช่วงนี้ยังคงมีเรื่องราวสนุกๆรอคุณผู้ชมอยู่ อา
แชมป์รายการในซุปเปอร์ซีรีส์ที่ประเทศสิงคโปร์มา
ต้องนะคะก็ทำเอาแฟนชาวไทยเนี่ย
รู้สึกปราบปลื้มแล้วก็ภูมิใจเป็นเรื่องราวน่ายินดีของต้อนรับปีใหม่ไทยแบบนี้กันเลยนะคะ
แล้วก็เทศกาลสงกรานวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้ว
หลายคนกำลังเดินทางกลับบ้านหมดฤดูกาลแล้วนะจ๊ะ
เราจะต้องลุยงานกันอย่างต่อเนื่องแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปรวบรวมสีสัน

ดูว่าในหลายวันที่ผ่านมาเนี่ยเขาเล่นกันยังไงบ้าง
พลังศรัทธาของพุทธศาสนิกชนคนไทยและก็คนลาวนับหมื่นคน
กลายเป็นคลื่นมหาชนร่วมกันอัญเชิญหลวงพ่อพระสัยพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
คู่บ้านคู่เมืองหนองคาย ลงจากพระอุโบสถวัดโพชัยพระอารามหลวง
แล้วก็แห่รอบพระอุโบสถก่อนเคลื่อนขบวนไปตามถนนสายต่างๆรอบเมือง
ให้นักท่องเที่ยวและก็ประชาชนได้ส่งน้ำขอพร
เนื่องในเทศกาลสงครานเพื่อความเป็นสิริมงคลในชีวิต
เป็นประเพณีปฏิบัติสืบทอดของชาวหนองคายมาช้านานแล้วนะครับ
นับเป็นการเริ่มต้นเทศกาลสงกรานต์ประจำปีนี้อย่างยิ่งใหญ่
น่าประทับใจเกินบรรยายครับ
ส่วนสงกรานเมืองย่าโมโคราชการเล่นสาดน้ำบนถนนคั่วมี

การจราจรก็ติดหนึบหนุ่มสาววัยโจอย่างนุ่งสั้น
เต้นตามเสียงเพลงอย่างเมามันเลยทีเดียว
ขณะที่สวนสุรนารีมีเอกชนเนรมิตสระของเทศบาลนครนครราชสีมา
เป็นบ่อน้ำให้ประชาชนได้ลงไปเล่น
พร้อมกับเปิดเพลงแล้วก็ฉีดพ่นละอองน้ำ

มีการแจกขวดน้ำซิดแทนศาสตร์ด้วย
เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมซิดแทนศาสตร์กว่า ห้าพัน ขวด

น่ารักสุดๆก็ตรงที่นักท่องเที่ยว

ไม่ว่าจะเป็นปืนฉีดน้ำแล้วก็อุปกรณ์เล่นน้ำแบบประหยัด

เห็นแล้วชื่นใจแทนรัฐบาลจริงๆเลยนะเนี่ย
ลงไปทางใต้จังหวัดสงขลากันบ้างนะครับ

แล้วก็ชาวต่างชาตินับหมื่นคน
ที่ออกมาเล่นน้ำปะแป้งแล้วก็ปาร์ตี้โฟมอย่างสนุกสนาน
จนถนนเสน่หานุสรแทบไม่มีที่ยืนกันเลยทีเดียวครับ
ขึ้นไปแอวเหนือกันบ้างนะครับ
บรรยากาศสงกรานต์หรือว่าปีใหม่เมือง
ที่อุทยานการค้ากาดสวนแก้ว
กิจกรรมโฟมเฟสใหญ่สุดในจังหวัดเชียงใหม่
ก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติ

ร่วมกับสาวๆขาวๆอวบๆ
พร้อมกับเต้นประกอบเพลงจากดีเจดัง

ส่วนสงกรานตะบนเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ด

ชกมวยทะเลให้กองเชียร์หนุ่มกระชุ่มกระชวย
นาตีก้นตรงที่สนามอื่นๆ
ให้ผู้ชายชกเพื่อวัดความแข็งแกร่ง
แต่สนามนี้เจ้าหน้าที่ใจร้ายจริงครับ
แกล้งเขย่าไม้ไผ่ที่พริตตี้สาวนั่งคร่อมอยู่

ให้คนสวยนั้นหวาดเสียวเล่น
งานนี้เลยต้องชกมวยทะเลไปกรี๊ดไปกันเลยทีเดียว
มาดูที่จังหวัดสมุทรปราการกันบ้างนะครับ
สงการปีนี้ตลาดน้ำบางน้ำพึ่งอำเภอพระประแดง
จัดประกวดธิดาช้างน้ำพึ่งหนึ่งเดียวในโลก

ผู้เข้าร่วมต้องเป็นสาวประเภทสองด้วยนะครับ
น้ำหนักตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัมขึ้นไป
โอ้โห จะขึ้นเวทีกันไหวไหมล่ะเนี่ย
ที่สำคัญต้องสวยอารมณ์ดีและกล้าแสดงออก
ด้วยการแดนประชันกับคุณสำเนารัฐพิทัศน์
นายกอบตบางน้ำพึ่งแบบนี้
ปิดท้ายกันที่สีสันเทศกาลสงกรานจังหวัดสุรินทร์ครับ
ส่งน้ำพระเล่นน้ำกันเหนื่อยแล้ว
อบตเทพรักษาอำเภอสังขะก็จัดแข่งขันหัวเราะขึ้น

หัวเราะได้เต็มที่แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มัน
ขอแค่หัวเราะยาวนานมากที่สุดก็คว้ารางวัลกันไปเลย
อย่างคุณยายคนนี้ครับหัวเราะได้ยาวนาน

ดูไปขำไปจนน้ำตาเล็ดกันเลยทีเดียว
นี่แค่ส่วนหนึ่งของสีสันการเล่นสงกรานประเพณีอันดีงามของไทย

และก็ยังช่วยกันเสริมสร้างความสามัคคีในครอบครัว
รวมทั้งชุมชนได้เป็นอย่างดี
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
คือมีเรื่องสนุกขนาดนั้นเลย
แล้วก็สร้างความสุขให้กับคนไทยทั้งประเทศทั้งนี้ทั้งนั้น
คุณผู้ชมในช่วงของสงกรานที่ผ่านมาเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง
ส่งข้อความมาพูดคุยกับเราได้นะคะว่าไปเที่ยวที่จังหวัดไหน
รถเยอะไหมไปเล่นน้ำสงกรานที่ไหนสนุกสนานขนาดไหน
จริงแล้วปีนี้ก็ต้องน่าชื่นชมว่าเราไม่ค่อยเห็นเรื่องราวของการทำอนาจารย์เยอะเท่าไหร่
มีการแต่งกายแล้วก็เล่นน้ำอย่างมีมารยาทตามขนบธรรมเนียมประเพณีไทยของเรามากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะในช่วงที่น้ำแรงน้ำน้อยอย่างนี้ ใช่แล้ว คือช่วยกันประหยัดน้ำ เล่นกันแบบ
แต่พอดีนะ ถูกต้องแล้วก็ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงต่างก็ไม่ค่อยเห็น
อย่าใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันเยอะแล้วคนก็เลยหันมาใช้น้ำอบไทยในการประพรมกันมากขึ้น
ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูสถานที่แห่งนี้
คือเขาเป็นเจ้าของสูตรน้ำอบไทยที่จังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็ต้องบอกเลยว่ายอดสั่งซื้อเนี่ยขายดิบขายดีจริงค่ะ

น้ำอบไทยโบราณเนี่ยกลิ่นหอมที่เราได้คุ้นเคยกันนี่แหละค่ะ
อยู่ที่แพรมะลิวันตำบลแควร์ใหญ่อำเภอเมืองนครสวรรค์นะคะ
ซึ่งนางสาวประเจิดขวัญเจริญค่ะอาชีพทำน้ำอบบอกว่า
เป็นชาวบ้านกลุ่มเดียวในจังหวัดนครสวรรค์ที่ยังคงทำน้ำอบไทยสูตรโบราณ
สืบทอดมากว่าร้อยปีแล้วนะคะ
โดยเฉพาะช่วงสงกรานแบบนี้หลังรัฐบาลประกาศห้ามเล่นแป้ง
ห้ามเล่นปืนฉีดน้ำแรงดันสูงแล้วก็ให้มาประหยัดน้ำกัน
ทำให้สงกรานที่ผ่านมามียอดการสั่งซื้อน้ำอบเข้ามาเป็นจำนวนมาก
จึงต้องมีการเร่งผลิตให้ทันต่อความต้องการของลูกค้าด้วยค่ะ
ขายดิบขายดีเลยนะ ใช่แล้วค่ะซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่นะคะ
จะเป็นกลุ่มพ่อค้าแม่ค้าทั้งในจังหวัดนครสวรรค์
แล้วก็ในจังหวัดใกล้เคียงด้วยค่ะ
มีความต้องการของตลาดก็คือช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย
คือคนก็สมัยนี้ก็ยังนิยมสืบทอดวัฒนธรรมของโบราณ
ก็ใช้น้ำอบไทยไปไปส่งน้ำส่งน้ำผู้ใหญ่ขอพรจากผู้ใหญ่
ใช้น้ำอบไทยเนี่ยเป็นคือสืบเนื่องของวัฒนธรรมโบราณต่อเนื่องกันมา
มองดูน้ำอบไทยของคุณป้าเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกับที่ขายทั่วไปใช่ไหม
ใช่คืออันนี้เป็นสูตรของทางที่นี่แล้วก็เป็นของจังหวัดนครสวรรค์

ปีนี้ยอดสั่งซื้อน้ำอบก็จะเยอะมาก

ไปหาซื้อน้ำอบเพื่อที่จะเอาไปส่งน้ำพระที่บ้าน
ถึงว่าปีนี้ขายดิบขายดีจริงนะคะ
และน้ำอบไทยของคุณป้าประเจิดนะคะ
จะมีกลิ่นหอมสดชื่นแล้วก็ไม่เป็นอันตรายด้วย
ซึ่งราคาขายก็จะอยู่ที่ขวดละ สิบถึงห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ
ก็ไม่แพงนะ ไม่แพงแล้วก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือ
เรื่องของต่างจังหวัดที่ชาวบ้านเนี่ย
เขามีการเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านสมัยโบราณที่เขาทำกันขึ้นมา
และก็ยังคงอนุรักษ์เพราะว่ามันเป็นสูตรโบราณที่เราใช้กันมาตั้งแต่รุ่นลูกรุ่นหลาน
ของดีเลยนะแล้วถ้ามาพัฒนาดีเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ไงเอาไปขายนี่ขายดิบขายดีนะ

ส่งน้ำพระแล้วอย่าลืมรดน้ำดำหัวขอพร
ผู้หลักผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่ที่อยู่ในบ้านเราด้วย
ถูกต้องครับ ส่วนช่วงนี้เดี๋ยวเราจะไปดู นะคะ
การเล่นสงกรานของเหล่าบรรดาสรรพสัตว์กันบ้าง

ไม่ใช่เฉพาะคนนะสรรพสัตว์เขาก็เล่นน้ำสงกรานเหมือนกัน

นี่คือช้างแสนรู้จากวังช้างอายุทยาห้าเชือก
ที่เพ้นตามตัวด้วยสีสันสวยงาม

ภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
ที่เปิดจวนให้จัดพิธีรดน้ำดำหัวขอพร
นายประยูนรัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัด
รวมถึงนางมีนานายกเหล่ากาชาดจังหวัด
ด้วยเนื่องในเทศกาลสงกรานต์นั่นเอง โดยช้างแสนรู้เหล่านี้ก็มาสร้าง
ความสนุกสนานให้กับผู้ร่วมงานได้เป็นอย่างดีครับ
นั่นก็คือการนำช้างแสนรู้เก้าเชือกมาร่วมส่งน้ำพระ
แล้วก็เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้ร่วมสนุกสนาน
เล่นน้ำสงกรานกับช้างเพื่อคลายความร้อนด้วยครับ
สร้างบรรยากาศที่สนุกสนานรับวันสงกรานต์
โดยเฉพาะเด็กถูกอกถูกใจกันใหญ่
และที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีเช่นเดียวกันครับ
ก็จัดกิจกรรมต้อนรับวันสงกราน
ด้วยการนำเพนกวินน่ารักสองตัว
แต่งตัวสวมใส่เสื้อลายดอก
นำขบวนพาเรทเพนกวินอีก ยี่สิบ ตัว
เดินตามเส้นทางจากส่วนแสดงเพนกวินออกไปยังสระน้ำด้านหน้า
เพื่อให้นักท่องเที่ยวป้อนอาหารแล้วก็ถ่ายภาพได้อย่างใกล้ชิด
สร้างความสนุกสนานตื่นตาตื่นใจ
เรียกรอยยิ้มให้เด็กๆ แล้วก็ผู้ใหญ่
เนื่องในวันสงกรานต์ที่เข้ามารับชมเป็นอย่างยิ่งครับ

เป็นเพนกวิน
วิ่งนี่เดินเดินได้แค่นี้เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังเมื่อไหร่จะถึง
ไอ้แพนกวินทำแล้วน่ารักอย่างคุณทำแล้ว ให้คุณผู้ชมพิจารณาแล้วกัน น่ารักกว่า
วันนี้ก็ ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ พักกันสักครู่คุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าสงกรานแบบนี้อยากจะทานอะไร
ใครคิดอะไรไม่ออกเดี๋ยวดูกันช่วงหน้ามีไอเดียมาฝากครับ